คุณตาทวดคนหนึ่งไปขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด
เพื่อให้ช่วยติดตามความคืบหน้าทางคดี
คือเจอเหรนชายก่อเหตุเข้าไป
ความจริงตาทวดอายุเพิ่งหกสิบนะฮะอายุยังไม่ได้เยอะ
เพียงแต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขามีศักดิ์เป็นเหรนนะ
เป็นลูกของหลานที่เขามาฝากเลี้ยงเอาไว้
แต่ก่อเหตุก็คือชอบมาขอเงิน

เพราะเขาจะเผาบ้านแล้วเผาจริงนะฮะ
นี่ฮะ แล้วเนี่ยจะ เขาบอกเขาจะปล่อยไว้ได้ยังไงนี่ครับ
นี่เหรนชายนะฮะอายุสามสิบแล้วนะ
พฤศจิกายนขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน
ของตาทวด เอาน้ำมันเทที่รั้วหน้าบ้าน

แล้วก็ขี่ออกไปแบบไม่สนใจอะไร

ทำยังไงค่ะนี่ฮะ
วันนี้ทางเพจสายใหม่ต้องรอด
พาเจ้าของบ้านนะครับที่เป็นตาทวดของคนก่อเหตุนะครับ
นะเป็นเจ้าของบ้านนะฮะที่ถูกจุดไฟเผา
เสื้อสีเทานะฮะคุณตาทวด
มากับลูกชายของตัวเอง
แล้วก็ทางเพจสายใหม่ต้องรอดด้วยคุณเอกพบ

มาที่สอนอนหลักสองเพื่อมาติดตามความคืบหน้าทางคดี
และอยากให้ตำรวจเนี่ยจัดการกับคนก่อเหตุ ขั้นเด็ดขาดเลยทำร้ายร่างกายไม่
คุณศักดิ์ชัยบอกว่าอย่างนี้ฮะคนก่อเหตุมีศักดิ์เป็นเหรน
อายุสามสิบแล้วล่ะเป็นลูกของหลานสาว
หลานสาวที่เป็นลูกของพี่ชายคุณศักดิ์ชัยก็เลยมีศักดิ์เป็นเหรน
ซึ่งเขาเอามาฝากคุณศักดิ์ชัยเนี่ยเลี้ยงเอาไว้
เนื่องจากพ่อเขาตายไปแล้วแม่ก็ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่ได้มาดูดำดูดีลูกชายเลยแต่ทีนี้
คนก่อเหตุก็คือเหรนเนี่ยเป็นเด็กเกเรติดเพื่อนแล้วเกเร
ชอบมาขอเงินคุณศักดิ์ชัยเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาเสพ
นะพอไม่ให้ก็ส่งข้อความมาขู่อย่างเช่นล่าสุด
มาขอเงินไม่ได้ส่งข้อความมาขู่บอก
ให้คนที่บ้านคุณศักดิ์ชัยเตรียมรถน้ำไว้เลยนะ
แล้วก็มาจุดไฟเผาหน้าบ้านจริง บางทีเนี่ยนะฮะ
บุกเข้ามาในบ้านก็มี มาทำร้ายคนในครอบครัวนี่
แชทข้อความที่ส่งมาขู่แล้วนี่พอมาแล้วก็ปิดบ้านไม่ให้เข้า
ค่ะ โอ้โห ยกประตูรั้วเลย แล้วมุดเข้ามาในบ้าน
นะ มาทำลายข้าวของในบ้าน มาทำร้ายคนในบ้าน
เสร็จแล้วก็เดินออกไป แล้วขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่มีคนซ้อนท้ายมาด้วย พอขอเงินไม่ได้แล้วก็โมโหเห็นไหม
ซึ่งทางคุณศักดิ์ชัยบอกไม่ไหวแล้วนะขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย
ตอนนี้เป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัวมาก
เอือมละอาไหมผมค่อนข้างเอือมละอาเพราะว่าผมก็คือประกาศตัดตัดขาดจากเขาแล้วว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยว
อยากให้ตำรวจดำเนินคดียังไงบ้างคะ ก็อยากจะให้จัดการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดให้มันเรียบร้อย
เพราะว่าอยู่มันอยู่อย่างนี้มันไม่มีใครครับปลอดภัย ใช่ไหมฮะแล้วยิ่งถ้ากลางวันอย่างนี้มีแต่คุณคุณแม่ที่อายุเก้าสิบกว่าติดเตียงอยู่
เขาจะเข้าไปทำร้ายเมื่อไหร่ก็ได้ คุณศักดิ์ชัยบอกว่ามาแจ้งความกับตำรวจเนี่ยที่สอนอหลักสอง
พื้นที่ของบ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่าเจ็ดครั้งนะฮะแต่มันไม่คืบหน้าค่ะนะ
เหรนชายคนนี้ก็ยังเนี่ยยังอยู่ไม่ได้ถูกดำเนินคดีอะไรนะครับ
เลยหมดปัญญาแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยไปขอความช่วยเหลือทางเพจสายใหม่ต้องรอดนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันลูกชายของคุณศักดิ์ชัยนะครับบอกว่าหลายครั้งหลายหนแล้ว
ที่ เหรนของพ่อเนี่ยมาก่อเหตุแบบ นี้มาทำร้ายคนในบ้าน ด้วย นะฮะ ก็ เป็นถ้า พอเขาเริ่มแบบ ว่าเอ่อเริ่มสู
แล้ว เขาก็เริ่มใช้ วิธีแบบ ใช้ ปากกัด เราบ้างแบบแบบกัดเราเข้าไปเลยแล้วแบบซึ่ง ตอนนี้ เนี่ยไม่รู้จะ ทำยังไงเหมือนกัน
ผมก็เลยกับพ่อเลยช่วยกันจับตัวเขากับก็มีอาจจะมีแบบปะทะกันเล็กน้อย
ก็โดนอะไรกันไปแต่ว่าส่วนหนักก็จะเป็นผมเพราะว่าผมว่าจะ รับแทนคุณพ่อเกือบหมดเลย
ก็ถ้าพอเขาเริ่มแบบว่าเริ่มสู้ไม่ได้แล้วเขาก็เริ่มใช้วิธีแบบ
ใช้ปากกัดเราบ้างแบบแบบกัดเราเข้าไปเลยแล้วแบบ
แล้วเขาอาจจะหนีไปเลยใช่ เขาเคยขู่ไหมว่าแบบจะทำให้แรงกว่านี้หรือว่าอะไรเงี้ย
เขาเขาเขาเคยขู่เรื่องไอ้ตอนที่มาเผาบ้านบอกว่าเคยขู่มาว่าน้ำน้ำมันอะ
ยังมีอีกเยอะนะเดี๋ยวจะมาเรื่อยเลย นี่เวลาบุกมาทำร้ายคนในบ้านเขาต้องช่วยกัน
ช่วยกันจับตัวสู้ไม่ได้ก็กัด พักหลังนี่ส่งข้อความมาขู่
ที่แชทมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ในการข่มขู่ นี่บอกวันนี้ได้เจอกันครับ
เหล่ากู เหล่ากูนะที่บ้านอาม่านะอย่าลืมเอารถน้ำมาด้วย
อยากรู้จักเหล่ากูมากขึ้นด้วย คืออย่างนี้มันขู่ชัด ค่ะ อืม
คนในบ้านเขาเลยบอกเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่ามาทำจริงด้วยนะฮะ
ไม่ใช่แค่ขู่นะครับมาราดน้ำมันแล้วจุดไฟที่หน้าบ้าน
นี่ถึงขั้นบอกให้ไปตายที่ไหนก็ไป นี่ฮะ ทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่ซอยเศรษฐกิจสิบสามเพชรเกษมหนึ่งร้อยสองทับสอง
อยู่แถวบางแคร์นะครับ ได้เจอกับ
คนนี้มาตั้งแต่แบบเบาะ ป้านาบอกว่าเหรนคนนี้เกเรมาก
แล้วชอบจุดไฟเผาเหลือเกินผ้าบงผ้าใบหน้าบ้านเนี่ยถูกจุดไฟเผามาหมดแล้ว
ล่าสุดเพิ่งขี่รถมาขอเงินแล้วยังขู่ด้วยบอกให้รีบโอนมาให้นะ
เนี่ยที่เห็นพังรั้วบ้านเนี่ยคือป้าแกบอกว่าพอแกไม่โอนให้อะ
ทวงเงินแล้วก็พังรั้วบ้าน
แล้วประตูก็ไม่ยกให้เขาเหมือนเดิม คือจะมาขอเงินกันดื้อ ค่ะ
แล้วอายุสามสิบนี่เห็นไหมแข้งขาก็ยังดี
เออเขาไม่ทำมาหากินเหรอ ค่ะ นี่พอมาขอเงินพอเขาไม่ให้ก็เนี่ยฮะไปอารวาสกับเขา
แต่ป้านาบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงจริงนะฮะจะให้ตัดหางปล่อยวัดก็ ก็จะตัดหางปล่อยวัดยังไงดี
มัน เหรนก็พ่อก็ตายไปแล้ว แม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่ เนี่ยแล้วเขาก็วนเวียนอยู่แถวเนี้ย
ตัดหางปล่อยวัดเราก็ปล่อยได้แต่อีกอย่างหนึ่งเราสงสารมันไงใช่ไหมมันไม่มีใครเลย
แทนที่ว่าหนูถ้าฉันคิดนะ ถ้าเราไอ้นี่มานิดนึง ดึงมาหน่อยนึง
เขาจะกลับปรับตัวได้ปรับตัวได้เราไม่รู้ แต่คือไม่อยากให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
ถ้าป้าตัดหางไปวัดนี่มายิ่งไปเลย
แล้วป้านาบอกผู้ชายคนนี้เนี่ยเหรนชายคนนี้เนี่ย พฤติกรรมนี่แสบมากนะฮะ
นอกจากความเกเรต่างเนี่ยเคยถูกจับติดคุก คดียาเสพติดมาแล้ว นะฮะ
ออกจากคุกมาก็มาวนเวียนขอเงินที่บ้านของ ทวด ที่บ้านของป้านาเนี่ย
ได้เงินไม่ได้เงินนี่ก็จะเผาบ้านก็มีเนี่ยเข้ามาทำร้ายก็มี
แล้วอย่างเผาเนี่ยคือก่อนจะก่อเหตุเนี่ยแสบมากนะครับ
นี่ก่อเหตุตอนกลางคืนใช่ไหม ตอนเย็นเนี่ย
ผู้ชายคนนี้นายคนนี้จะโทรไปแจ้งตำรวจที่โรงพักก่อน
บอกว่าบ้านหลังนี้มีเหตุ พอตำรวจมา ไม่มีเหตุเกิดขึ้นไง
ตำรวจเขาก็มาดูให้นะเขาก็กลับ
หลังจากนั้นก็จะมาก่อเหตุหลังจากที่ตำรวจกลับไปแล้ว
เห็นไหม คือบางทีกว่าจะโทรไปแจ้งแล้วตำรวจก็จะแบบ
เอ๊ะก่อกวนหรือเปล่า ค่ะก็เอาไปแล้วนี่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนี่
เอาโทรมาอีกแล้วก็บางทีเอ๊ะก่อกวนหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเนี่ยก่อเหตุจริงนี่ฮะสอนอหลักสองบอกว่าที่ผ่านมารับแจ้งความ
แล้วก็มาจัดการให้กับทางฝั่งของบ้านที่เสียหายตลอดนะครับ
ออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุไปแล้วครั้งหนึ่งให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ตอนนั้นเป็นคดีที่ไปเผาถังขยะที่บ้านเขาแล้วเขาแจ้งความนะแต่เขาไม่ยอมมานะฮะ
ส่วนกล้องวงจรปิดต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ขอให้ทางฝั่งผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มนะครับ
คือเดี๋ยวจะออกหมายเรียกอีกรอบนึงถ้าเกิดยังไม่มารอบนี้ก็ต้องออกหมายจับ ค่ะ
เพราะว่าทางผู้เสียหายเขาประสงค์จะดำเนินคดี โอ้แต่วางเพลิงอย่างนี้ก็ถือว่าข้อหานักนะ
ถ้าจะเอาจริงจริงเนี่ยวางเพลิงเผาทรัพย์เขานะ ค่ะ